คุณผู้ชมคะไปดูตามกันต่อเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เรื่องของเหตุการณ์ที่น้องพลอยมหก
ที่น้องถูกหลอกให้ผ่อนซื้อไอโฟน
จนกระทั่งน้องเครียดเพราะต้องไปยืมเงินเพื่อนมา
แล้วทำให้น้องตัดสินใจฆ่าตัวตาย
เรื่องนี้ต้องตามต่อให้ยาวนะคะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบัญชีม้า

ล่าสุดกลายเป็นมีผู้เสียหาย
เข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพราะไปถูกหลอกให้ผ่อน ไอแพด ค่ะ

เป็นบัญชีเดียวกับที่น้องพลอยโอนเงินไปค่ะ
โดยที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ท่านนี้ผู้เสียหายคือคุณจิตติมาอายุ สามสิบสี่ ปี
ก็หอบเอกสารหลักฐานเข้าไปแจ้งความค่ะ
หลังบอกว่าถูกเพจของร้านผ่อนโทรศัพท์ร้านหนึ่ง
โอนจ่ายเงินดาวน์ไปแล้วจำนวน เก้าพันเก้าร้อย บาท
เข้าบัญชีชื่อเดียวกันเลยกับของน้องพลอย

ซึ่งเธอเลยมารู้ทีหลังว่าอ้าวนี่เป็นบัญชีเดียวกับที่เธอโอนไป

แล้วเล่าต่อด้วยว่าเพจนี้เธอติดต่อซื้อขายเนี่ย
เอาจริงๆไม่ใช่เพจเดียวกันกับเพจที่น้องพลอยมหกถูกหลอกนะ
เป็นอีกเพจหนึ่งแต่บัญชีที่เธอโอนเงินไปให้แล้วถูกหลอก
มันเป็นบัญชีเดียวกันย้ำนะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะและพฤติกรรมเนี่ยคล้ายกันนะคะ

เธอก็หลงเชื่อโอนเงินไปแต่สุดท้ายไม่ได้ของค่ะ
แล้วเหมือนเขาพยายามลักษณะพฤติการเดียวกับน้องพลอยเลยคือ
บอกว่าทำผิดขั้นตอนนี้ทำผิดขั้นตอนนั้น
โอนเงินมาแล้วที่โอนมาเนี่ยได้คืน
ลักษณะนี้เธอเลยเริ่มเอกใจว่าถูกหลอก

แล้วมาเห็นข่าวของน้องพลอยเลยเดินทางมาแจ้งความค่ะ หลอกแบบไหนหรอ เหมือนซื้อขาย ปกติอะค่ะ ซื้อขาย iPad ค่ะ หมายถึงซื้อขายอะไรครับผม iPad เหรอแล้วแล้วเราเราได้ของไหม แล้วเพจเพจอะไรอะเพจเดียวกันไหมกับที่น้องมอเขาถูกหลอกอะ ไม่ได้ของค่ะ คนละเพจนะคะพี่แต่ว่าเป็นคนเดียวกันเลย แต่ว่าเป็นบัญชี
ตอนนี้ตำรวจนะคะมีการตรวจสอบทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหลักฐานที่ทางด้านของผู้เสียหายรายนี้มาแล้วก็ตรวจสอบปากคำ
เดี๋ยวรวบรวมเนี่ยส่งให้ตำรวจไซเบอร์ไปขยายผลต่อเลยนะคะ
ต่อเนื่องกันที่ทางตำรวจไซเบอร์เลยนะครับ
นางสาวดอกแก้วอายุ ยี่สิบสอง ปีเจ้าของบัญชีม้าที่รับโอนเงินจากน้องพลอยครับ
นักเรียนหญิงชั้นมหก เป็นเงินเกือบเกือบสองหมื่นบาท
แต่ว่าสุดท้ายน้องโอนเงินไปของไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะได้ ไอโฟน สักเครื่องหนึ่ง
แล้วน้องเนี่ยเครียดมากเงินก็ยืมมาจากเพื่อนด้วย
สุดท้ายคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ล่าสุดนางสาวดอกแก้วถูกควบคุมตัวจากจังหวัดชัยภูมิมาสอบสวนต่อที่กองบัญชาการ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าครับ
ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเธอเครียดร้องไห้
นักข่าวพยายามจะสอบถามเธอแต่ว่าเธอไม่ตอบคำถามใดครับ
หลังจากนั้นนำตัวเข้าห้องสอบสวนทันที
โดยทางผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า ครับ
พลตำรวจตรีชรินโกพัตตาเนี่ยเป็นคนสอบด้วยตัวเองเลยนะฮะ
และท่านเปิดเผยด้วยครับว่านางสาวดอกแก้วยอมรับว่ารับจ้างเปิดบัญชีจริง
โดยอ้างว่ามีคนติดต่อทาง เฟซบุ๊ก มาชักชวนหารายได้พิเศษ
ให้ค่าตอบแทนสามร้อยบาทเธอจึงหลงเชื่อ
ถ่ายภาพหน้าตรงคู่กับบัตรประชาชนไปให้
แล้วหลังจากนั้นก็ถูกบล็อก เฟซบุ๊ก และก็ไม่ได้รับค่าจ้างที่บอกว่าจะได้สามร้อยอะนะฮะ
และพบว่าบัญชีถูกเปิดเมื่อสิบตุลาคม
เป็นการเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารแล้วถูกนำไปใช้เมื่อสิบสามตุลาคม
โดยมีการโอนเงินเข้ามาจากบัญชีของนักเรียนหญิงชั้นม หก
ก่อนที่น้องจะจบชีวิตตัวเองในวันที่ สิบห้า ตุลา

หลังจากนั้นถูกนำไปใช้วันที่ สิบสาม คือ สอง วันก่อนที่น้องเขาจะฆ่าตัวตาย
เส้นทางการเงินบัญชีม้าของนางสาวดอกแก้วครับ

ได้โอนต่อไปยังบัญชีม้าอีกสามบัญชีทันทีนะฮะ
คือนางดอกแก้วเนี่ยน่าจะนางสาวดอกแก้วน่าจะเป็นแถวที่สี่
แล้วก็จะมีแถวสามแถวสองแถวหนึ่งก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ
ตำรวจรวบรวมหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
ความผิดฐานช่อกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
และอยู่ระหว่างการติดตามตัว
นอกจากนี้ครับยังพบด้วยว่าบัญชีม้าของนางสาวดอกแก้ว
มีการรับโอนเงินจากเยาวชนอีกสี่คนด้วยกัน
คนนี้แบ่งเป็นในกรุงเทพสามและต่างจังหวัดครับ
ก็คือที่นครศรีธรรมราชอีกหนึ่ง

นอกเหนือจากน้องที่จบชีวิตตัวเองแล้วเห็นว่ามีอีกด้วยนะครับ
ทั้งหมดนั้นถูกหลอกขายโทรศัพท์และหลอกให้ทำภารกิจต่าง

ส่วนนางสาวดอกแก้วครับถูกควบคุมตัวไว้ที่ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าตลอดทั้งคืน
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนสอบปากคำนะฮะ
หลังจากนั้นก็เตรียมจะนำตัวฝากขังศาลอาญารัชดาในวันนี้ สิบเก้า ตุลาครับ
เธอเอาแต่ร้องไห้เพราะว่าเครียดครับ
บอกแต่เพียงว่าไม่เคยเปิดบัญชีม้าเลยไม่เคยไปเปิดบัญชีม้าที่สาขาไหนเลย
เคยแค่สแกนหน้าครั้งเดียวตอนนั้นแหละที่เขามาบอกว่าจะได้ค่าตอบแทนพิเศษนั่นแหละ

ไปเปิดที่สาขาไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
แต่ถ้าสแกนได้นะหนูได้สแกนจริงแต่สแกนในแอปกสิกร แอปนี้ไอ้ ที เอ็ม บี ไม่มีใช่ไหม
มันสแกนแค่ครั้งเดียวธนาคารไหน
ค่ะหนูสแกนจริงอยู่ในไอ้สแกน
ธนาคารกสิกร แล้วทีนี้พอหนูโทรไปเช็คเขาก็
ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าครับบอกว่าการออกหมายจับบัญชีม้าสามรายเนี่ยพบว่าหนึ่งรายอยู่ในพื้นที่เชียงราย
อีกสองมีความเคลื่อนไหวแต่ยังไม่ชัดเจนคาดว่าอาจจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่นั้นกำลังพยายามเร่งสืบสวน และวันนี้เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งครับเป็นผู้ร่วมขบวนการ
แต่ยังไม่ขอลงรายละเอียดว่าทำหน้าที่ส่วนไหน ดังนั้นนะฮะณขณะนี้ก็คือออกหมายจับแล้ว สาม
รายเนี่ยยังไม่ชัดว่าเคลื่อนไหวที่ไหนอาจจะออกนอกประเทศไปแล้วอีกหนึ่งยังอยู่ในเชียงรายและเตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่ง
ผู้ร่วมขบวนการ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบนะครับ และจากการสอบปากคำนางสาวดอกแก้วเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ครับ
แต่รายละเอียดบางอย่างนั้นยังไม่ตรงกับคำให้การและข้อมูลที่ตำรวจได้รับเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ อืม แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงเนี้ยค่ะคุณผู้ชมนางสาวดอกแก้วคนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนะคะคุมตัวไปฝากขังศาลอาญาถนนรัชดาก็โดนความผิดไปสองข้อหาคือฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์ทีนี้นางสาวดอกแก้วเนี่ยก็แต่งชุดเดิมเลยค่ะเอ่อแต่งชุดเดิมที่ถูกคุมตัวเมื่อวานนี้แล้วดูท่าทางอะค่อน

ได้ยินเธอตอบไหมคะนี่แหละค่ะเอาผ้าขนหนูซับน้ำตาก็ร้องไห้นะคะทีนี้ดูเส้นทางการโอนเงินของ
ถ้าเกิดว่าจะยกเลิกอะ ต้องโอนตังมา สองพัน ก่อนถึงจะยกเลิกแล้วได้เงินทั้งหมดจนน้องไปหาตังมาขนาดตอนนั้นน้องบอกว่ามีอยู่แค่สองร้อยจนไปหายืมมาได้ สองพัน แล้วโอนไปอะค่ะรวมแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะ
ทีนี้พอโอนเข้ามาในแถวที่หนึ่งของบัญชีม้านางสาวดอกแก้วปั๊บเนี่ยต่อไปเนี่ยเงินมันถูกโอนไปบัญชีม้าแถวสองแถวสามเลยค่ะ
ไปเจอยอดเงินโอนไปยังบัญชีม้าแถวสี่ สามหมื่น สี่หมื่นนะ
ในพื้นที่อำเภอแม่สายที่เชียงรายอยู่ห่างจากชายแดนนักสามกิโลได้
วันนั้นเลยแหละสิบห้าตุลา
เขาระบุพิกัดว่าร้านโทรศัพท์มือถือนั้นอยู่ที่แม่สายถูกไหม
แต่ร้านจริงแล้วน่ะไม่ได้อยู่ที่แม่สาย

นี่แหละเรื่องนี้นี่มันยังไม่จบง่ายนะ
แล้วทำกันเป็นทอดแบบเป็นขบวนการ
แล้วการเอาเงินออกก็ทำอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน
อย่างที่บอกค่ะว่าหลายคนหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ก็ขอให้จับได้ทั้งหมดทั้งกระบวนการ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปอัปเดตเรื่องของพิธีชาปนกิจน้องพลอยกันหน่อยนะคะ
ซึ่งทางด้านของน้าของน้องพลอยนางสาวอำไพอ่อนแก้ว
ซึ่งน้องพลอยก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกกันนะคะ
จนกระทั่งน้องฆ่าตัวตายคือมีทางด้านของกำนันตำบลเกาะทวด
นำกระเช้าเนี่ยคือทางด้านของน้าของน้องพลอยรวมไปถึงท่านกำนัน
นำกระเช้าเนี่ยไปไหนไปขอบคุณไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีตำรวจสภเกาะทวดด้วยที่เข้าขอบคุณ
ขอบคุณตำรวจภูทรภาคแปดตำรวจไซเบอร์ด้วยนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าครอบครัวบอกว่าดีใจมาก
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันได้อย่างรวดเร็ว
และสามารถจับผู้ร่วมขบวนการได้อีกหลายคนรวมไปถึงจับบัญชีม้าได้ด้วย
แล้วก็อยากจะให้ถอนรากถอนโคนคนร้ายและมิจฉาชีพเหล่านี้
ไม่อยากให้หลานสาวต้องตายฟรีนะคะ
ส่วนที่บ้านของน้องพลอยค่ะวันนี้ทางญาติชาวบ้านและเพื่อนนักเรียนร่วมชั้น
รวมไปถึงคุณครูมาช่วยเหลือในการจัดงานศพกันด้วยนะคะ
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดบางบูชาชนาราม
ในช่วงบ่ายวันนี้ลองฟังเสียงแม่ของน้องพลอยหน่อยค่ะ ก็ดีใจที่ตำรวจได้ทำงานรวดเร็วมากค่ะแล้วก็
ของตำรวจที่ว่าดำเนินการไปอ่า ไอไอ ครับก็คืออยากให้ตำรวจนี้อ่าดำเนินการให้ถึงที่สุดสำหรับคนที่ผิดใช่ไหมครับ สำหรับคนที่ผิด ครอบครัวก็ยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจคุณแม่

การขยายผลเรื่องบัญชีม้าเรายังคงตามต่ออย่างต่อ เนื่องนะฮะ ใช่ ค่ะ